คุณผู้ชมครับหนุ่มวงกลาหลังจบคอนเสิร์ต
ย่านเรียบด่วนรามอินทาที่ไปเล่นคอนเสิร์ต

คดีละเมิดลิขสิทธิ์เพลงสังกัดเก่านะครับ

นำกำลังไปจับกลุ่มนายนพสินแสงสุวรรณ
หรือว่านุ่มวงกลาหลังจากเวทีคอนเสิร์ตที่ผับแห่งหนึ่ง

ตำรวจนี้ตามจับเพราะว่ามีหมายจับของศาลจังหวัดกระบี่ครับ
และตำรวจนำตัวมาสอบปากคำก่อนส่งตัวไปสารจังหวัดกระบี่ต่อไป
โดยคดีดังกล่าวเกิดขึ้นเนื่องจากนายชะนินวรากุนุเคราะห์
ต้นสังกัดเดิมของหนุ่มวงกลาเนี่ยนะครับได้ส่งทนายไปแจ้งความกรณีละเมิดลิขสิทธิ์เพลง
รวม สี่สิบสี่ ท้องที่จึงเป็น สี่สิบสี่ คดี
ท้องที่ได้ส่งสำนวนอายการจนรับฟ้องเรียบร้อยแล้ว
แต่บางท้องที่ยังอยู่ในชั้นพนักงานสอบสวน
เช่นเดียวกับคดีที่สพเมืองกระบี่ยังอยู่ระหว่างรวบรวมสำนวนส่งอายการ
ทางตำรวจได้ออกหมายเรียกหนุ่มวงกลาแต่หนุ่มไม่ได้เข้าพบนะครับ
ตำรวจจึงได้ขอสารออกหมายจับและเมื่อคืนก็จับได้ในที่สุดนะครับ